ไปดูกินชาบูดีกว่าเมื่อกี้กินไอ้นี่ไปแล้ว
ข้าวเหนียวไก่ย่างกินชาบูดีกว่านะครับ
คุณผู้ชมดูหน่อยพี่ต้นดูหน่อยพี่ปุ้ยดูหน่อย
ว่าอันนี้ มันขาเห็ดหรือว่ามัน กิ้งกือไส้เดือน
ลองดู อันนี้ เฮ้ย ไส้เดือนอะ

ผมว่าเหมือนไส้เดือนนะ นี่ขายเห็ดมันต้องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออนี่แหละครับ
โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ในรูปจะเห็นว่ามีถ้วยอาหารมีช้อน
แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าของโพสต์ตั้งคำถามว่า

เล่าบอกว่าไปกินชาบูร้านนี้ที่ย่านปฐุมธานี
ไอ้วันไปกินเธอสั่งผักสองอย่างแค่นั้นนะครับ
มีผักบุ้งเห็ดแล้วก็เนื้อที่เธอชอบ
นะครับกินไปกินไปเอ๊ะตรงขอบช้อน
มันมีอะไรสีดำว้าป้องด้วย
จิ้มดูมันนิ่มนิ่ม มันคล้ายไส้เดือนนะนะฮะก็เลยเรียกพนักงาน มามา

ลองฟังพี่จุธาพรหน่อยค่ะ
ทั้งดึงทั้งบี้ไปนะคะ เขาบอกว่ามันมันเป็นขาเห็ดนะคะมันไม่ใช่
ก็คือพักไปก่อนเลยไม่ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราจะไปกิน ค่ะแม่ทำกิน
คือจริงแล้วสัตวแพทย์เขาก็ออกมาบอกว่า
ไส้เดือนเนี่ยจริงมันมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่นะ
แต่มันก็ไม่ควรมาอยู่ในอาหาร
หรือว่าพี่ต้นอยากจะได้จุลินทรีย์ดีครับ
ผมดีพอแล้วครับ อย่ามาเติมให้ผมเลยนะฮะ
ยังไงต้องขออภัยด้วยที่วันนี้
บ้านไหนครอบครัวไหนวางแผนเรื่องชาบูเอาไว้
ก็ล้างผักให้สะอาดหน่อยก็แล้วกัน